ช่วงนี้คุณผู้ชมพาไปเที่ยวนะคะ
เขาบอกว่าฤดูหนาวนอกจากจะเที่ยวที่ภาคเหนือไปชมหมอกชมดอกไม้แล้ว
ภาคใต้ก็เที่ยวได้บางจุดเพราะว่าทะเลจะค่อนข้างสงบในฤดู
ครับบอกเที่ยวไทยสุขใจที่สุดแล้วเพราะว่าเที่ยวได้ทุกรูปแบบไหมคุณ

ดอยสูงจะทะเลจะอากาศร้อนอากาศหนาว

ใช่ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลนะคะเพราะว่าที่สตูนตอนนี้ค่ะ
อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะคะได้เปิดฤดูการการท่องเที่ยวทะเลนะคะ
โดยเฉพาะที่สตูนนะคะก็คือเกาะตรุเตานั่นเองค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะพาคุณผู้ชมไปชมดอกไม้นะคะ
ซึ่งก็คือดอกกุหลาบพันปีสีแดงตอนนี้ออกดอกสะพรั่งเลยทีเดียว

เจียงใหม่พาไปตรวจสอบสภาพอากาศที่หนาว

หนาวนะฮะที่เชียงใหม่นะฮะทำให้ดอกกุหลาบพันปี
กำลังบานสะพั่งรับลมหนาว

เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับนี่อยากปิ๊กบ้านเลย

แต่ก่อนนะตอนเด็กนะโอ๊ยร้องไห้อยากปิ๊กบ้าน

ตอนนี้ก็ร้องไห้อยู่อยากปิ๊กบ้านนะฮะ
อากาศหนาวแบบนี้กึ๊ดเติงนะฮะ
ก็ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งว่า
ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้คือช่วงนี้แหละครับ
เหนือตอนบนมีฝนฟ้าขนองอยู่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้อุณหภูมิจะลดลงไป สามถึงห้า องศาเซลเซียส
กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่

แต่ถ้าไปถึงยอดดอยแล้วคุณจะรู้สึกโอ้โหมันสวยจริง
แล้วก็ดอกกุหลาบพันปีเมื่อกี้ที่เห็นสีแดงแบบเมื่อกี้
สัปดาห์หน้าจะยิ่งอุณหภูมิเย็นขึ้นอีก
แต่ว่านี่แหละเตือนกันไว้เรื่องของการขับขี่เท่านั้นเองนะครับ
อุณหภูมิยอดดอยประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสคุณ นะครับ ค่ะ
อกจากที่ภาคเหนือแล้วภาคอีสานก็หนาวแล้ว
อีสานบ้านคุณคุณเอาภาษาอีสานบ้าง
ที่จังหวัดกาลสินค่ะ อากาศหนาวคือกันนะคะ

ทางจังหวัด ทางจังหวัดและก่อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เตรียมความพร้อม
สถานที่ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
โดยเฉพาะสวนทางแยกโน่นตาล
เขาบอกว่าหม่องหันนะคะมีใบเสมาพิมพ์ผ้าพิลาบ
จำลองสูง สิบ เมตร กว้าง ห้า เมตร
แล้วก็มีโป่งล่างขนาดใหญ่แล้วก็มีไดโนเสาร์นำ

สีชมพูไดโนเสาร์สีชมพูนะคะ
ตั้งไว้เฮ็ดหยังตั้งไว้คู่กับใบเสมาพิมพาพิลาบ
เป็นสัญลักษณ์ว่าทุกคนได้เดินทางมาถึงกาฬสินธุ์แล้วเด้อจ้า โอ้โห
นะฮะเที่ยวเหนือเที่ยวอีสานไปแล้ว

เสียใจที่เราสองคน ไม่มีคนพูดภาษาใต้
ช่วงนี้ก็ไม่มีการเรียกกำลังเสริมได้ด้วย
โปรดิวเซอร์เราพูดใต้ ได้นะ เออนะฮะอะพาไปท่องเที่ยวพังงาคุณอะ อ่าได้ ไหม ใช่ค่ะที่พังงาช่วงนี้เปิดฤดูการท่องเที่ยวช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน หลายคนอยากจะไปเที่ยวอาจจะบอกว่าไปเที่ยวน้ำต้องไปฤดูร้อน ครับ
ฤดูหนาวก็เที่ยวได้นะคะและตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดแล้วนะคะ
นายชูชาติอ่อนเจริญผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
สำนักงานพังงาคาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวของพังงาปีหน้านี้นะคะ

เนื่องจากมีปัจจัยเสริมตลาดการท่องเที่ยวชาวยุโรป

ซึ่งจังหวัดพังงามีความพร้อมสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยว

เป็นจุดขายหลักในเรื่องความสวยงาม
ความสมบูรณ์ของธรรมชาติมีเกาะอะไรบ้าง

ไปดูปะการัง โอ้สวย
ถือเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
ที่ชื่นชอบการดำน้ำดูความ

สวยจริงนะฮะ
ไปที่ตารุเตานะ ตารุเตาที่สตูลกันบ้างนะครับ ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติตารุเตาก็คือหัวหน้าปณ ค่ะ
พลชีวเสรีชนเขาเปิดเผยออกมานะคุณนะ ค่ะก็บอกว่า
เพื่อให้ทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
ทรัพยากรทางธรรมชาติชายหาดทะเลน้ำตกวัฒนธรรมประเพณีชาวเล
ไม่ให้กระทบความเสียหายแล้วก็เสื่อมสลายจากการท่องเที่ยว
ก็เลยกำหนดจุดแหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่รับผิดชอบอุทยานแห่งชาติตะรุเตา
แล้วก็ให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกรายนะคะสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
เพื่อไม่ให้ทำผิดข้อกำหนดของอุทยานและป้องกันทรัพยากรถูกทำลาย
พร้อมทั้งทำป้ายมาติดไว้เตือนนักท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ
เตือนไปเพื่อที่ให้เราได้มีที่สวยงามแบบนี้ไว้เที่ยวอีกนานๆนะคะ นะครับ
จะไปเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ไปในตัวด้วยนะครับ